มาดูต้อนรับเทศกาลวันวาเลนไทยกันหน่อยนะคะ

หลายคนก็ยังคงยึดติดแหละว่าอยากที่จะซื้อดอกกุหลาบ
เป็นสัญลักษณ์แทนใจแทนความรักให้กับคนรักในวันวาเลนไทน์นะคะ
เขาบอกว่าที่อำเภอพบพระจังหวัดตากเนี่ย
กุหลาบสวยแต่ว่าปีนี้อาจจะมีมาขาย
ในช่วงเทศกาลวาเลนไทยไม่เยอะเท่าไหร่
เพราะว่าอากาศมันหนาวกว่าช่วงปกติที่ผ่านมานะคะ
ก็เลยทำให้กุหลาบออกดอกน้อยกว่าปกติถึงร้อยละสี่สิบ
แต่เห็นบอกว่าราคาจะไม่แพงค่ะ
เพราะว่าไปลงพื้นที่มาดูแล้วเนี่ย
ราคาหน้าสวนแพงสุดอยู่ที่ดอกละหกบาทเท่านั้นเองนะคะ

ไปติดตามกันจากคุณอัญชลีสิริมั่วเลยค่ะ
สวนกุหลาบบนพื้นที่กว่า ห้าสิบ ไร่

กำลังชูช่อรอเก็บเกี่ยว
โดยเฉพาะสีชมพูและสีแดง

ในช่วงเทศกาลวาเลนไทน์นี้ค่ะ

กุหลาบออกน้อยกว่าทุกปีที่ผ่านมา

จนทำให้กุหลาบไม่ติดดอกหรือโตช้า

จะเก็บได้ที่ประมาณ สามหมื่น ดอกต่อวัน
ก็ลดเหลือเพียง หมื่นเจ็ดพัน ดอกต่อวันเท่านั้นค่ะ

แต่ราคากุหลาบกลับถูกลงกว่าเดิม
ตามปกติในช่วงเดือนกุมภาพันธ์
จะเป็นช่วงที่ชาวสวนกุหลาบคาดหวังว่า

แต่ปีนี้กุหลาบแดงอยู่ที่ หกถึงแปด บาทต่อดอก
ส่วนกุหลาบชมพูราคาอยู่ที่ สองถึงสี่ บาทต่อดอกเท่านั้นเองค่ะ
เท่าที่คิดเองก็คือว่าเราคาดหวังอะไรไม่ได้ค่ะก็คือว่า
แต่ใจก็คิดว่าอยากได้ราคาแพงให้มันนิ่งอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าเศรษฐกิจมันก็ไม่นิ่งด้วยค่ะ
ก็เลยทำให้เราแบบกระทบกระเทือนไปหลายด้าน
ชาวสวนยอมรับว่ากุหลาบปลูกยากมากขึ้น
เนื่องจากสภาพอากาศที่แปรปวน

ขณะเดียวกันโรคและแมลงก็มากขึ้น
ส่งผลต่อต้นทุนทั้งค่าปุ๋ยและค่ายา
ประกอบกับปัญหาการปรับขึ้นค่าแรง
และแรงงานก็หายากขึ้นด้วยค่ะ
ทำให้พื้นที่ปลูกกุหลาบที่อำเภอพบพระ

จากข้อมูลเกษตรจังหวัดตากปี สองพันห้าร้อย
อำเภอพบพระมีพื้นที่ปลูกกุหลาบกว่า หกพัน ไร่
แต่ปัจจุบันลดเหลือเพียง สามพันสามร้อยสามสิบสี่ ไร่เท่านั้น

หากสถานการณ์ราคากุหลาบไม่ดีขึ้น
ก็อาจจะลดพื้นที่สวนกุหลาบลง
แล้วหันไปปลูกพืชอื่นที่ให้ผลตอบแทนที่ดีกว่าในอนาคต
ธีรเดชคงเฉลิมวัดถ่ายภาพ

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน